ดูรถทุเรียนกันบ้างนะฮะขนมาเต็มคอกเต็มคันเลยคุณนะ
เป็นพันลูกเลยฮะปรากฏว่าถูกรถอีกคันเบียด
จนเขาเสียหลักครับและทำให้นี่ให้คุณผู้ชมดูสภาพนี้คุณ
ดูสิโอ้โห จริง หงายท้องล้อชี้ฟ้า มันหนักกว่าเนอะ
จริงฮะแต่ยังโชคดีเขาคลุมทุเรียนไว้เป็นอย่างดีคุณ
ไม่หลุดออกมาสักลูกเลยเหรอ ไม่เล็ดลอดกระเด็นออกมาเลย
นี่รอดปลอดภัยอยู่ในคอกกระบะแต่มันก็ต้องมีเสียหายบ้างแหละ
เพราะมันทับบี้ทับแบนกันมาแบบนี้นะครับ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถตานคู่
ถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมานะฮะ
รถกระบะสีขาวติดคอกสูงทะเบียนผอพึ่งชชิงเจ็ดหนึ่งแปดหกนครสวรรค์
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ใกล้กับที่กั้นขอบทางแบบนี้นะฮะ
มีร่องรอยชนกระแทกและปีนขอบกั้นทางเสียหายนะครับ
ท้ายกระบะอย่างที่เห็นเต็มคอกเต็มคันคุณ
โอ้โหขนทุเรียนมาเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าเขาปิดอย่างดีนะคุณนะ
การตะข่ายครอบไว้อย่างดีทุเรียนก็เลยไม่กระเด็นเล็ดลอดไปไหนนะครับ
แต่ความเสียหายของรถก็โอ้โหเยอะเหมือนกัน
แต่ทีนี้คุณเราห่วงคนมากกว่านะ ชีวิตคนเป็นยังไงคนขับรถทุเรียนนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารอบปลอดภัยครับนายสายชนชูศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี
แต่เขาก็ให้การด้วยความตกออกตกใจนะคุณนะว่ามีรถคันหนึ่งนะคุณ
เขาแทบมองไม่ทันเลยว่าเป็นรถอะไร ขับมาปาดเขาพอปาดปุ๊บเนี่ย ค่ะ
เขาก็เสียหลักทันทีแล้วก็เข้าไปตรงช่องกลับรถแบบนี้
ทั้งที่เขาจะตรงไปนะคุณอีกห้ากิโลเมตร
ถึงจุดหมายปลายทางจะส่งทุเรียนที่ตลาดสุรนครแล้ว
คุณผู้ชมอีกนิดเดียวเองนะฮะปรากฏว่าถูกปาดถูกเบียดแบบนี้
ก็เลยเสียหลักหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าโชคดีนะยังไม่มีรถหรือว่ารถใหญ่เข้ามาอัดท้ายคุณ
ถ้าอัดท้ายรถเขานะ เออเป็นเรื่องอย่างอื่นเขาอาจจะบาดเจ็บถึงเสียชีวิตนะฮะ เป็นเรื่องอย่างอื่นเลย
แต่อย่างที่บอกทุเรียนทุกลูกไม่หลุดกระจายไปไหน
แต่ก็ต้องกู้รถแบบนี้ให้มันแบบอะไรนะพลิกกลับมาเหมือนเดิมได้
แล้วก็ต้องสำรวจตรวจสอบความเสียหายของทุเรียนก่อนเอาไปส่งต่อไปนะ
ก็อาจจะมีแตกบ้างอะไรบ้างอะเนอะ
แต่พี่คนขับโชคดียังปลอดภัยนะคุณนะทุเรียนพันลูกนะคุณ
ก็สามตันและมูลค่านะคุณห้าครับไม่ใช่ห้าพันห้าหมื่น
บาท ใช่ครับ ห้าแสนครึ่งล้านเลยเหรอคะ